บอกว่าเอ๊ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐมีแต่เรื่องหน้านิ้วคิ้วขมวด
คลายปมคลายล็อกที่คิ้วกันหน่อยดีกว่านะ
มาดูกิจกรรมสนุกของคนบันเทิงกันหน่อยนะ
ช่วงนี้อยู่บ้านหาอะไรทำคลายเครียดกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

พ่อเท่งเถิดเทิงของเรานี่แหละค่ะ

ปกติเนี่ยบ้านพี่เท่งอย่างที่รู้กันเขาอยู่กรุงเทพ

ขอหลบลีผู้คนไปอยู่บ้านสวนหน่อย
ซึ่งบ้านสวนของพี่เท่งเนี่ยเขาปลูกผลไม้เอาไว้เยอะเลย
นี่เงาะกำลังดกคุณดูสิคะ
เนื้อแน่นร่อนจากเม็ดเลยนะฮะแล้วก็ปลูกไว้เยอะด้วยค่ะ
ก็ต้องเก็บมากินเองดูท่าแล้ว
มันหวานฉ่ำชื่นใจจริงเลยนะคะ

เดี๋ยวต้องรอไปถามพี่เท่งดูแล้วกัน
เผื่อเขาจะมีโค้งมีคลิปถ่ายกับน้องมีย่าอะไรอย่างนี้

นะคะ นี่นะล็อตสุดท้ายแล้วเงาะอะ หมดแล้วเหลือเหลืออีกต้นนึง

ก็โรงแรมนึง ไม่ใช่โรงเรียน
เป็นไงสุราชเขามีเงาะโรงเรียน
พี่เท่งเขามีเงาะโรงแรมที่นครนายก

ชุดออกกำลังไม่ต้องโชว์พุงสบาย
กางเกงตัวเดียวเสื้อไม่ต้องรองเท้าไม่จำเป็นค่ะ

จะทำอะไรก็ได้ภาพก็เลยออกมาเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

ลุงรงโพธารามค่ะคนนี้อยู่บ้าน

ใจลึกแล้วเนี่ยโอ๊ยก็เหงาอยู่เหมือนกัน
แต่ไม่กล้าที่จะก้าวขาออกจากบ้านไปไหนจริงนะคะ

ไม่ได้ไปไหนเลยไม่อยากออกไปไหนทั้งสิ้น
ไม่อยากไปเซเว่น ไม่อยากไปตลาด
ไม่อยากไปที่ไหนที่มันมีของขาย

ไอ้เต้าปัง เพื่อประทังชีวิตเป็นผลผลิตจาก ใบเฟิร์น
มันช่วยให้ลุงอยู่รอดได้ กับไอ้เจ้าตัง
ขนมปัง เห็นของหวานไปแล้วมาของเปรี้ยวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมนี่เลยแม่ตั๊กสิริพรของดิฉันค่ะรีวิวเลยค่ะนะคะนี่เลยมะม่วงเบา ของพี่สุเทพสีใสไงคุณผู้ชม
ลีลาการรีวิวนะคะของแม่ตั๊กดิฉันน้ำลายจะหกตามจริง
ไปโดไปชมเลยค่ะ แซ่บอืมเฮ้ย เข้าใจใช่ไหมผู้หญิงเวลาใกล้เป็นเมนแบบพี่ยังเป็นเมนอยู่นะ เมนพี่ยังไม่หมดเลยอืมอืมอืมอืมอืมแซ่บอืมสะใจ อืม
คุณผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจนะเวลาสาวอย่างพวกเราเนี่ย
เวลาประจำเดือนจะมามันจะอยากกินของเปรี้ยวของแซ่บนะ
แถวบ้านเรียกน้ำลายมันแตกนะ